คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของสามชีวิตที่จังหวัดชัยนาธ

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวอำเภอหันคา
ส่วนผู้เป็นพ่อและแม่ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
สภาพร่างกายน่าสงสารจริง
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นโปรลิโอก็ต้องดูแลพ่อและแม่
ชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานของคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ
จะมีอะไรก็แล้วแต่พ่อเขาจะเอาเราไปตลอด
ที่ไหนก็แล้วแต่แต่ต้องมีเราไปตลอด
ตอนเราเป็นยังไงเขายังเลี้ยงเราเลย

พี่กัญญาคล้ายขำชาวชัยนาฏวัย สี่สิบแปด ปี
พิการป่วยเป็นโปรลิโอตั้งแต่ ห้า ขวบ
แต่ยังต้องคอยดูแลพ่อแม่ที่ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
พ่อเป็นอัมพาตนอนติดเตียงส่วนแม่เป็นเบาหวานเดินไม่ได้
แถมเป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งทั้งคู่ก็ป่วยแบบนี้มานานกว่า สอง ปีแล้ว
ทุกวันนี้พี่กัญญาอาศัยเพียงเบี้ยคนพิการกับเบี้ยคนชลาเลี้ยงดูครอบครัว
เธอเคยท้อแท้กับชีวิตจนเคยคิดสั้นมาแล้ว
แต่เมื่อนึกถึงหน้าพ่อแม่จึงมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป

มันเป็นเวรกรรมอะไรมากมายถึงขนาดเป็นถึงขนาดนี้
เราก็พิการแล้วก็ยังจะต้องมาอย่างนี้อีก

ถ้าเป็นอะไรพ่อแม่ไปก่อนเลยนะ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวหนูก็ไปลุงก็โรคเยอะ
จริงแล้วพี่กัญญามีพี่น้องสี่คน

ให้พ่อกับแม่อยู่กับเธอเพียงลำพัง

ไม่เพียงพอเงินก็แทบจะไม่มีกิน

เพราะคิดว่าคนอื่นที่ลำบากกว่ายังอยู่ได้

ทำไมถึงจะยังอยู่ไม่ได้

แล้วก็พยายามดูคนที่เขาแย่กว่า

เขาเย็บเดือนนึงสี่สิบห้าวันหรืออะไรอย่างนี้เขายังเขายังมนะเลย
และมือเรายังดีเราไม่มีขาเราต้องทำให้ได้
ยังไงเราก็ต้องทำให้ได้ ทุกวันเนี่ยคิดอยู่แต่อย่างนั้นแหละ
ก็คิดสู้กับเขาก็เลยเนี่ยก็เลยนอนดูทีวีอยู่ก็เลย
เราทุกข์ใจเราไม่มีตรงนี้เราก็อยาก อะไรมาช่วยแม่กับพ่อตรงนี้มั่ง
แค่นั้นแหละ ถึงได้โทรไปอะไรอย่างนี้
แบบบางทีเผื่อว่า พี่น้อง เขาไม่มีเผื่อคนอื่นเขาอาจจะสงสารเมตตาให้เรามั่ง
พี่กัญญาวอนสังคมช่วยเหลือสองเรื่องหลัก
เรื่องแรกอยากให้ภาครัฐช่วยทำบัตรคนพิการให้กับพ่อกับแม่ของเธอ
เพื่อเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวแม้จะเล็กน้อยก็ยังดี
อีกเรื่องอยากให้ผู้ใจบุญบริจาคผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่
เพราะแต่ละวันต้องใช้ถึงวันละสิบแผ่น ซึ่งเธอก็ไม่มีเงินซื้อ
นันสินวัฒนโชติถ่ายภาพ บงกฎจุ้ยนิ่มรายงาน นี่แหละครับคือคนสู้ชีวิตนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมอยากให้ทั้งกำลังใจอยากให้ทั้งความช่วยเหลือก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคนะฮะบัญชีเนี่ย
ขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วนะครับ